ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยใช้รถใช้ถนนแล้วก็ขับรถไป
มาเจอพฤติกรรมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้บนท้องถนนก็คงกลัวเหมือนกันนะคะ
เพราะมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขามาจอดรถมอเตอร์ไซค์ขวางรถยนต์
แล้วดูพฤติกรรมเขาสิคุณผู้ชม
คือเอาหินมาทุบกระจกรถ
แล้วพยายามกระโดดขึ้นกระโปรงหน้ารถทันทีเนี่ย อ๋อ
แล้วคนที่อยู่ในรถเป็นผู้หญิงก็กรี๊ดกรี๊ดแต่ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาจอดขวางหน้ารถนะคะ
พยายามจะดึงประตูเปิดนะประตูฝั่งคนขับ
แต่ว่าคู่กรณีก็คือผู้เสียหายไม่ยอมเปิดประตูให้
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยปีนขึ้นไปที่ฝากระโปรงรถจ้องหน้าเลย
คนขับก็พยายามบีบแต่ปีนปีนจะไล่
ผู้ชายคนนี้วิ่งลงไปแล้วก็ไปเข็นรถมาขวางหน้า
เดินมาข้างหน้าเดินมาข้างคนขับอีก
แล้วสิ่งที่เขาตะโกนคือเขาตะโกนว่ามึงเบียดกูแบบนี้ค่ะ
เสียงผู้หญิงในรถก็พยายามจะโต้ตอบกลับไปบอกว่าก็แค่เบียดไหมอะพี่
แล้วก็บอกกันโทรหาตำรวจเลยโทรหาตำรวจเลย
เสียงเห็นไหมคะอันนี้เสียงบีบแตร

เนี่ยแล้วเขาก็มาตะโกนเบียดเบียดมึงเบียดกูแบบนี้
ท้ายที่สุดคลิปมันตัดไปค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้คนเขาก็แชร์กันในเฟซบุ๊กเกลียนละอ่อน
แล้วก็ระบุข้อความด้วยนะคะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเพชรชบุรี
ระหว่างสุขุมวิทย์สามสิบเอ็ดมุ่งหน้าคลองตัน
พฤติกรรมผู้ชายคนนี้คลั่งมากเลยค่ะ
อันตรายต่อผู้ใช้ถนนอย่างมาก
ทีนี้ในโพสต์เนี่ยลำดับเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าได้ยินเสียงคนโวยวายแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง

ตอนแรกเนี่ยนะคะในรถเก๋งคันนี้เขาก็คิดว่าเออก็

หลังจากนั้นมาได้ยินเสียงบีบแตรอีกหนึ่งครั้ง
ก็จับใจความได้ว่ารถของเธอไปเบียด

ถ้าเกิดว่าใครใช้เส้นนั้นจะรู้ว่ามันเป็นถนนสองเลน
ให้รถวิ่งสวนกันได้ก็เลยไม่แน่ใจไง
ตัวฝ่ายผู้หญิงไม่แน่ใจว่าเอ๊ะรถฉันไปเบียดรถมอเตอร์ไซค์เขาตอนไหน
ส่วนคลิปหนึ่งช่วงเวลาประมาณทุ่มสิบแปดนาที
คนร้ายขับรถมาปาดหน้ามาจอดขวาง

ได้จอดรถให้ผู้หญิงที่ซ้อนมาด้วยกันลงจากมอเตอร์ไซค์ไปก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก็พยายามหักเบี่ยงหลบแล้วก็ขับต่อไป

ทีนี้พอขับต่อมาที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดมุ่งหน้าเพชรบุรี
คนร้ายยังไม่ยอมเลิกรานะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ามาจอดขวาง
ส่วนคลิปสองคลิปสามเนี่ยปีนขึ้นมาหน้ารถเลย
มีทั้งทุบทุบกระจกทุบหลังคาแล้วก็ขับรถตามประกบ
เอาก้อนหินมาทุบกระจกเครื่องใส่กระจกอีก
ล่าสุดคุณผู้ชมอันนี้เป็นรายงานเบื้องต้นนะคะ
บอกว่าสามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุได้แล้ว
ส่วนความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวถ้าเกิดมีรายงาน